อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปืนเหมือนกัน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีเหตุคนร้ายใช้ปืนลูกซอง
จ่อยิงท่อนบ้านลำนาวอันนี้เขาเป็นขายใหญ่ในหมู่บ้าน

สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากการ
ขัดผลประโยชน์ในธุรกิจที่ไม่มีการเปิดเผยอาจจะเป็นธุรกิจมืด
อืมนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายที่บ้านพัก
ริมถนนสายคลองเสาหมู่เจ็ดตำบลบ้านลำนาว ก็เลยมีการประสานสายตรวจในพื้นที่ แล้วก็แพทย์รวมทั้งมูลนิธิมาตรวจสอบ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณข้างบ้านพบศพนายปิยะจูดจันทร์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ฉายาของเขาคือท่อนบ้านลำนาวนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างบ้านค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นบริเวณชายโครงด้านซ้ายพรุนไปเจ็ดแผล
ในที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซองสีแดงตกอยู่สองปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะ
และจากการตรวจสอบภายในห้องนอนก็พบมียาบ้ายาไอซ์จำนวนหนึ่ง
อุปกรณ์การเสพยาอีกหนึ่งชุดวางอยู่กลางห้องมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นของกลางล่ะค่ะเพื่อจะตรวจสอบ
จากการสอบสวนทราบว่านายปิยะผู้ตายเนี่ยก็เป็นขาใหญ่นะกว้างขวางในหมู่บ้าน
ประวัติก็คือผัวพันในธุรกิจมืดมานานแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุขณะที่กำลังนั่งมั่วสุมกับเพื่อน สามถึงสี่ คนภายในบ้าน
มีคนร้ายเป็นชายชะกันหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบสีและยี่ห้อมาเรียกนายปิยะหรือท่อนเนี่ย
ออกไปคุยกันนอกบ้านเหมือนจะมาคุยตกลงอะไรกันบางอย่างเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าตกลงกันไม่ได้ก็เลยถูกคนร้ายใช้ปืนเจาะยิงจนเสียชีวิต
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทันที หลังเกิดเหตุเพื่อนๆที่นั่งอยู่ในบ้าน
ก็ตกใจมากพากันวิ่งหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนว่าปมสังหารครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
แต่ก็สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากเรื่องการขัดผลประโยชน์กันในธุรกิจมืดนี่แหละ
และตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะกำลังเร่งทำการสืบสวนสอบสวน
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ